นี่โลกโซเชียลเขามีการแชร์ข้อมูลกันว่าวันที่สองพฤศจิกายนนี้จะมีอุกาบาตพุ่งมาชนโลก
แล้วถ้าอยากจะไปหลบภัยเนี่ยมีวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์เขาสร้างที่หลบภัยเอาไว้แล้ว
โอ้โหพอมีข่าวแบบนี้ออกมาทางวัดบอกวัดเดือดร้อนนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงวัดไม่ได้มีศูนย์อพยพอะไรใดทั้งสิ้น
เรื่องราวนี้ค่ะวัดที่ถูกกล่าวถึงนี้ก็คือวัดธรรมยาน
อยู่ในตำบลนาเฉลียงที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
บอกว่าทางวัดเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ที่ปล่อยข่าวแต่อย่างใด
การนำไปกล่าวอ้างทำให้วัดเดือดร้อน
เนื่องจากว่ามีผู้ที่ทราบข่าวก็โทรมาหาวัดมาสอบถามข้อมูลที่วัดทั้งวันค่ะ
แม้กระทั่งเวลาดึกดื่นตีสามซึ่งเป็นเวลาที่พระจำวัดเนี่ย
ก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนโทรศัพท์มาตลอดเวลานะคะ
เพื่อเป็นการยืนยันคุณผู้ชมคะทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะคะที่วัดธรรมยาน
ไปตรวจสอบว่า มีศูนย์อพยพอยู่ที่นี่จริงหรือไม่อย่างไร
ไปดูไปตรวจสอบจุดต่างๆไม่เจอนะคะไม่พบว่ามีศูนย์อพยพหรือว่าหลุมหลบภัยแต่อย่างใด
ก็ไปเจอโบสถ์ไปเจอกุฏิพระแบบวัดทั่วๆไปเท่านั้นแหละค่ะ
นายสวัยมณีกาศนะคะอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็ยืนยันอีกเสียงเหมือนกัน
บอกว่าวัดเนี่ยไม่ได้มีที่หลบภัยอะไรแน่นอน
หากอุกาบาทจะมาชนโลกจริงๆเนี่ยก็อาจจะมาหลบอยู่ที่วัดธรรมยานแห่งนี้แหละ
นะคุณผู้ชมทำไมถึงมีความเชื่อเรื่องของอุกาบาตขึ้นมา
พาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือว่าเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนนะคะ

จังหวัดเพชรบูรณ์ที่นี่เขาได้รับการยืนยันนะคะว่าในอดีตเนี่ยมีจริงๆนะ
อดีตเนี่ยเคยมีอุกาบาตตกมาแล้ว
เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ที่บ้านร่องดูในตำบลลานบ่า อำเภอลมสัก
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ดินของคนนี้ค่ะ
นายบุญมารักก้อนปัจจุบันเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
กรมทรัพยากรธรณีเขาก็พิสูจน์ยืนยันแล้วว่าอะที่ถืออยู่เนี่ยนะคะเป็นอุกกาบาตจริงๆ
โดยนายบุญมาก็ขุดขึ้นมา แล้วมีการประกาศขายราคาในยี่สิบล้านบาท โอ้โห ตอนนั้นคุณคะ
เป็นข่าวฮือฮากันมาแล้วนะคะเมื่อยี่สิบเจ็ดปีก่อน
นายบุญมาที่เขาเป็นคนพบก้อนอุกาบาตเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนที่อุกาบาตจะตก
มีร่างทรงพญานาคคนหนึ่งมาทักเขาแล้วก็มาบอกพ่อของเขาบอกว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ด้วยนะ
ตอนแรกเนี่ยก็ไม่เชื่อนะคะกระทั่งชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ไปเจอแสงพุ่งออกมาจากท้องฟ้าพยายามตามหาอยู่
นายบุญมาไปเจอหลุมไปเจอก้อนอุกาบาตอยู่ใกล้บ้านห่างไปสักห้าสิบเมตรได้
ทีนี้พอชาวบ้านทราบข่าวก็เดินทางมาดูนะคะ
แล้วก็นำดินที่อุกาบาตตกเนี่ยไปทำมวลสารเอาไปทำเป็นยารักษาโรคตามความเชื่อนะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีนายหน้าเหมือนกันนะคะมาติดต่อขอซื้ออุกกาบาต
แต่ไม่ยังจะไม่ทันจะซื้อขาย ก็มาเสียชีวิตกระทันหันนะคะ
คนที่เป็นในหน้าเนี่ยตอนนี้มีคนติดต่อมาเรื่อยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยราคาแหละว่าจำนวนเท่าไหร่อย่างไรค่ะ
มันน่าจะไม่มีอีกแล้วมั้ง แต่ว่ามันส่วนมากมันน่าจะเผาผลาญหมดก่อนอะเนาะ
เพราะว่าผมสังเกตดูไอ้ลูกนี้มันลงมานี่มันมันลอยมันไหม้มันไอ้นั้นเจียมไปเลยนะ
เขาก็นัดว่าจะมีคนต่างชาติเข้ามาจะมาดูอะไรอย่างนี้
นะผลสุดท้ายก็หายเงียบไป
ตอนนี้มันก็มีนานนานมีมา
ขอสงวนไว้ก่อนนะเนอะมันยังไงล่ะ

ถ้าว่ามันพอพูดไปแล้วมันมีคนโจมตีเยอะ

ก็เป็นความเชื่อแล้วเนอะนะครับ